เขาอยากให้สื่อมวลชนช่วยตรวจสอบให้หน่อย
เกี่ยวกับความประพฤติการปฏิบัติของพระ
รูปหนึ่งเป็นถึงระดับเจ้าอาวาสนะครับ
จ้าวาดวัดด่านเจริญชัยที่ตำบลหนองย่างทอย
ชาวบ้านบอกว่ามีพฤติกรรมก็คือ
ไปทำเครื่องรางของขลังประเภทตะกรุดนะฮะ
แล้วก็ไปศักยันต์ให้กับศรีกา
แล้วไปแตะเนื้อต้องตัวเลยอะ
มันไม่อาบัติเหรอทำไมถึงทำแบบนี้
ไม่รวมเรื่องทำพวกเครื่องรางของขลังประเภทตะกุดอะไรต่างนานานะครับ
นี่ฮะตะกรุดนะฮะของจ้าวาดวัดด่านเจริญชัย
ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
แล้วรับศักยันต์ให้กับผู้หญิงแบบถึงเนื้อถึงตัว
นะแล้วใช้เฟซบุ๊กชอบโพสต์คำหยาบคาย
พระรูปไหนมาอยู่ที่วัด
แล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้มีปัญหากัน
เจ้าอาวาสก็จะหาเรื่องขับไล่พ้นวัด
ชอบพูดจายุโยงให้ชาวบ้านเขาทะเลาะกันอีก ค่ะ
ชอบคุยโทรศัพท์กับผู้หญิง ที่อ้างว่าผู้หญิงคนนั้น
เป็นหมอดูร่างทรงคุยกันทั้งวี่ทั้งวัน
อันนี้ชาวบ้านเขาเขาบอกมานะ บอกอยากให้สื่อมวลชน
ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าพฤติกรรมความประพฤติ
ของเจ้าวาดวัดแบบนี้เนี่ยมันเหมาะหรือไม่เหมาะ
อย่างไรทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะคุยกับ
ทางเจ้าวาดวัดรูปนี้นะฮะ ฟังทางฝั่งของคน
ที่เขาถ่ายคลิปส่งเรื่องมาร้องทางสื่อมวลชน
ช่วยตรวจสอบก่อนนะครับ คุณลำไพนะฮะ
อายุสามสิบเก้าปีเธอบอกว่าเธอรับไม่ได้
ที่ เจ้า อาวาสวัดด่าน เจริญชัย คือพระ พีรพันธ์ ที่ร้อง เรียน ที่ เป็นร่าง ทรงที่พระอาจารย์นับถือผู้หญิงที่จะ
หรือว่าพระอาจารย์ตีพระอาจารย์ติ๊กนะ เคยมาบอกว่าหมอดูที่
นับถือเนี่ย บอกว่าพระอาจารย์ติ๊กกับเธอ
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ทำให้ครอบครัวเนี่ย
แตกแยก แล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังด้วย
ทำให้แม่เธอล้มป่วยเธอก็เลยไม่เข้าวัดเลย
เพราะว่าพระไปพูดแบบนี้ได้ยังไงหาว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
ส่วนพฤติกรรมการศักยันต์ให้กับผู้หญิง
ก็เป็นการศักดิ์แบบที่ผู้หญิงเนี่ยเปิดแผ่นหลังด้วย
แล้วพระก็ศักดิ์แบบถึงเนื้อถึงตัวไปโดนตัวศรีกาได้ยังไง
เรื่องนี้เธอไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดแล้วนะครับ
ซึ่งทางศูนย์ดำรงธรรมบอกว่าเดี๋ยวขอใช้เวลาตรวจสอบเจ็ดวัน
เธอก็เลยส่งภาพส่งคลิปต่างมาร้องทางสื่อมวลชนให้ช่วยตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วย
ที่พี่ร้องเรียนเนี่ยเพราะพี่โดนร่างทรงที่พระอาจารย์ท่านน่ะนับถือ
เป็นผู้หญิงที่จังหวัดพิจิตร มาบอกกับ พระอาจารย์ว่า
ร่างทรงนะทรงพี่ว่าพี่กับพระอาจารย์เนี่ยมีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วครอบครัวพี่น่ะจะแตก แฟนพี่น่ะจะไม่เชื่อถือ
ซึ่งพี่น่ะก็ไม่สบายใจละ ซึ่งว่ามาพูดอย่างนี้
พูดเองมาบิณฑบาตแม่พี่เป็นพยานได้
เรื่องสักยันต์เนี่ย บางทีเนี่ยพี่ยังพาหลานสาวไปสักเลย
ซึ่งเห็นแล้วมันก็ไม่สบายใจผู้หญิงถอดแผ่นหลัง
มือไม้เนี่ยถึงถึงแผ่นหลังอยู่แล้วแหละข้างนึงอะ

อ่าบอก หมอดูที่ว่าพระอาจารย์ติ๊กเขาสนิทเนี่ยไปพูดได้ยังไงว่าพี่กับพระอาจารย์ติ๊กมีอะไรกัน
ค่ะ นี่ครอบครัวเสียหายหมด
ลองฟังทางฝั่งของ พระติ๊กหรือว่าพระอาจารย์ติ๊กนะจ้าวาดวัดด่านเจริญชัยหน่อยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดนะครับ วันนี้ก็กำลังทำพิธีศักยันต์ให้กับลูกศิษย์อยู่เลย
เปิดตามปกตินี่ฮะ พระอาจารย์ติ๊กหรือว่าพระพีรพันธ์นะครับ
บอกว่าขอชี้แจงอย่างนี้หน่อยนะ คือไอ้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าเกิดมี ใครไป ร้องเรียน ยังฝ่าย ปกครองของสงฆ์ เดี๋ยวจะ ชี้แจงอย่างเป็น ทางการ นี่ พระอาจารย์ยังไม่สะดวกใช่ไหมคะสะดวก ก็ต่อเมื่อทั้ง สาม
และอยากให้ตำรวจมาร่วมฟังด้วยนะจะได้มาพูดมาคุยมาสอบมาถามกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยที่คนที่เขาร้องเรียนเนี่ยไปยังสื่อมวลชนหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
บอกว่าไปศักยันต์ให้ถึงเนื้อถึง ตัวผู้ หญิง เนี่ยถึง เนื้อถึงตัว สีกาเนี่ยอ๋อ ก็คือฝ่ายคนที่ร้องเรียนด้วยใช่ไหมคะ
พระอาจารย์ติ๊กบอกว่าเป็นการศักยันต์ที่อัตมาสวมถุงมือ มันได้ไหมเนี่ย
คือบอกสวมถุงมือ ก็เลยไม่ได้ถึงเนื้อถึงตัวโดยตรง ไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวสีกาโดยตรงสวมถุงมือแล้ว
แล้วที่ผ่านมาก็รับศักยันต์ให้กับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยนะรับศักดิ์ให้หมดทำพิธีให้หมด
ทำแบบนี้มานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
ตัวก็คือเนี่ย มีสิ่งกีดกั้นเนี่ยคือถุงมือ ไม่ใช่เราไปถูกตัวแบบ อนา ถุงมือ
จารอะไรอย่างนั้นนี่ ใช่ไหมสัก
สิบปีแล้วอยู่ตรงนี้ตั้งแต่หลวงพ่อประเทืองมรณภาพ
อ่านี่ท่านบอกนี่ นี่เห็นไหมมีถุงมือนี่ไงมีสิ่งกีดกั้น
ก็ต้องให้พี่อุ๋ยแหละผู้ เชี่ยวชาญด้าน พระพุทธศาสนา ใช่เรา ไปถูกตัวแบบ
วิเคราะห์นิดนึงว่ายังไงคะเนี่ย

ผมว่ามันดูศรีถนนชัยไปหน่อย
คือถ้าจะศักดิ์ทำพิธีศักยันต์อะไรให้กับลูกศิษย์ลูกหา

แต่กับศรีกาเนี่ยยังไงก็ไม่เหมาะ
เป็นอาบัติเบาก็จริงปรงอาบัติได้
แต่ว่าโลกะวัชชะนะฮะโลกเขาจะติเตียนเอา

ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดไปร้องที่สื่อมวลชนเนี่ยเห็นไหมฮะ
เป็นว่ายังไม่มีการร้องไปยังทางฝ่ายปกครองของสงฆ์นะครับ

ต้องดูว่าทางศูนย์นำรงธรรมจังหวัดที่ขอเวลาตรวจสอบเจ็ดวันเนี่ยจะว่าอย่างไร
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยพระอาจารย์ติ๊กเขาก็ปฏิเสธหมดทุกเรื่อง
เรื่องทำวัตถุมงคลแล้วเงินเข้าบัญชีส่วนตัว
ก็บอกอ้าวก็อัตมามีวัตถุมงคลที่วัดแล้วจะให้เขาเข้าบัญชีไหน

ใช่แต่นี่เข้าบัญชีส่วนตัวของท่าน